เรามาเริ่มกันที่เหตุสลดกันก่อนนะครับ

ภรรยาแทงสามีเก้าแผล

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่านบึงกลุ่มนะครับ
หลังก่อเหตุภรรยาคนนี้ก็ยืนมอบตัว

อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือเพราะแค้น

และยังถูกกล่าวหาว่าเธอมีชู้ด้วยนะครับ
ก็เลยโมโหระงับอารมณ์ไม่อยู่นะครับ
ก็เลยแทงสามีเก้าแผลเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนช่วงประมาณสักตีหนึ่ง

รับแจ้งเหตุมีชายถูกอาวุธมีดแทงจนเสียชีวิต
ภายในโครงการบ้านเอื้ออาทรบึงกลุ่มซอยเสรีไทย สี่สิบเอ็ด นะครับ

และอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณลานจอดรถหน้าอาคาร หนึ่งศูนย์สี่
พบศพของนายปารเมษนะครับอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดย่านราชกระบัง
สภาพนั้นสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว

ร่างกายนั้นถูกของมีคมแทงเข้าที่บริเวณหน้าอก
เหนือราวนมซ้ายสองแผล

รวมทั้งหมดถึงเก้าแผลด้วยกันนะครับ

โดยมีนางทันชนิดอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายแล้วก็เป็นคนก่อเหตุนี่แหละครับ

ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พร้อมของกลางที่เธอใช้แทงสามี
ก็คืออาวุธมีดพับปลายแหลมหนึ่งเล่ม
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุคือนางทันชนิด
ให้การนะครับว่าเธอพักอาศัยอยู่กับผู้ตาย
อยู่กินด้วยกันจนมีลูกห้าคนนะครับ
อยู่ที่นี่แหละครับโครงการบ้านเอื้ออาทรแห่งนี้
ก่อนเกิดเหตุนั้นสามีโทรศัพท์มาหากว่าสามสิบสาย

เพื่อให้เธอนั้นลงมาดื่มเหล้าที่ด้านล่างของตึกด้วยกัน

ก็เห็นผู้ตายหรือเห็นสามีกำลังดื่มเหล้าอยู่

คาดคันในธรรมนองแล้วก็กล่าวหาว่าเธอนั้นไปมีชู้

บอกไม่มีชู้ไม่เคยไปมีใครนะครับ
แต่ก็ถูกสามีเอาขวดเบียร์ปลาใส่
และสามีก็เข้าทำร้ายร่างกายเธอนะครับ
ตบทั้งต่อยแล้วก็จับหัวโขกกับพื้น

เธอต้องร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านชาวช่องเขา
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยนะครับ

คว้ามีดพับปลายแหลมที่พกไว้ในกระเป๋าหลัง
หน่ำแทงสามีไปหลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งภายหลังก่อเหตุแล้วเธอก็รู้สึกเสียใจนะฮะ

เพราะว่าตอนนี้เธอยังมีลูกที่ต้องดูแลอีกห้าคน
และถ้าเธอถูกจับไปและสามีตายไปแล้ว

เธอก็ให้ข้อมูลอีกว่าเธอนั้นถูกสามีทำร้ายร่างกาย
จนถึงขั้นต้องไปลงบันทึกประจำวัน

แต่ท้ายที่สุดก็มาเกิดเหตุนี้นะครับ
นางทันชนิดผู้ก่อเหตุไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วครับ

เจ้าหน้าที่นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
พร้อมกับติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลนะครับ